ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่พ่อเนี่ยใช้ปืนยิงลูกชายจนเสียชีวิต
คือพ่อเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาในตอนนี้เนี่ยเขาก็อ้างอย่างหนึ่ง

ลักษณะเป็นปืนลูกซองกระสุนเป็นลูกปลายอะครับออกไปมันก็กระจายทั่วร่างไปหมดนะฮะ
ตัวพ่อที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยอ้างอย่างหนึ่งแต่ว่าญาติญาติก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
แน่นอนว่าฝ่ายของลูกชายเขาเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านของทั้งคู่เนี่ยแหละครับทุกผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
สพวิเศษชายชาญก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
แต่ว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลที่บ้านเนี่ย
จุดที่เป็นหลังบ้านนะมีคราบเลือดเนี่ยอยู่เต็มไปหมดนะฮะ
ผู้ตายชื่อนายวินัยอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญไปก่อนนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ
นี่คือนายวินัยนะฮะส่วนพ่อเนี่ยชื่อนายละมัย
พ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ต้องหานะฮะคือเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มเอาไว้ได้
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกซองยาวนะฮะ
หลังจากคุมตัวได้นำตัวไปสอบสวนที่สพวิเศษชายชาญ
เขาจะให้การว่าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังก็แล้วกัน
แต่นี่คือบ้านหลังเกิดเหตุ โอ้โหนี่ฮะพ่อยิงลูกตายซะแล้วนะครับ ค่ะ
ตัวนายวินัยเนี่ยสภาพศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองในกระสุนมันกระจาย
เข้าลำตัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะ เนี่ยฮะมีบาดแผลทั้งหมดเนี่ย
จุดด้วยกัน หน้าอกด้วยสีข้างฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นอันดับแรกก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นก็จะมอบศพให้ญาติเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลต่อไป อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ
ส่วนคนที่เป็นทั้งแม่ของผู้ตายและภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่ครับ
ชื่อนางสำริทนะฮะโอ้โหนี่คุณป้าบอก ตอนนี้เครียดมากเสียใจมากนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายละมัยสามีเนี่ยมีปากเสียงกับลูกชายนะคือลักษณะเหมือนกับพูดจาไม่เข้าหูกันแล้วลูกชายเนี่ยเดินออกไปยืนอยู่ที่หลังบ้าน
ตัวนายละมัยที่เป็นพ่อเดินขึ้นบ้านเข้าไปในห้องนอน แล้วไปหยิบปืนลูกซองยาวออกมา
แล้วเปิดหน้าต่างห้องนอนที่อยู่บนชั้นสองของบ้าน นี่ฮะ คือคุณป้าบอกว่าสามีนี่ไม่ได้ลงมายิงนะ
เปิดหน้าต่างห้องนอนชั้นสองเนี่ยครับทุกผู้ชมครับแล้วก็เล็งปืนใส่ลูกชาย ยิงใส่ไปหนึ่งนัดแต่กระสุนมันเป็นลูกปลายนะครับ
เห็นแล้วล่ะก็รีบลงมาจากบ้าน พาลูกส่งโรงพยาบาลนะครับ นี่ฮะจังหวะตรงนี้ฮะนี่คือชั้นสองนะ คือทะเลาะกันเสร็จปุ๊บทะเลาะจากข้างล่าง ค่ะ อื
นายละมัยที่เป็นพ่อเนี่ยเดินขึ้นห้องชั้นสองหยิบปืน
ไม่ลงไปยิงนะฮะเปิดหน้าต่างบ้านตรงนี้ครับแล้วส่องเลย
จากนัดหนึ่งที่ยิงไปเนี่ยมันเข้าแปดรูอะครับ
กระสุนมันแตกกระจายในร่างกายนะครับ
รีบไปเลยฮะพาตัวลูกชายเนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่ก่อนจะออกจากบ้าน
จัดการปิดประตูล็อกกุญแจขังสามีไว้ในบ้านนะฮะ
กลัวว่าจะหนีขังสามีเอาไว้ในบ้านแล้วก็โทรแจ้งตำรวจบอกให้มาจับกลุ่มด้วย
ส่วนตัวฉันเนี่ยเดี๋ยวพาลูกไปโรงพยาบาลก่อนสุดท้ายลูกชายเสียชีวิตครับ
นี่ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อ่างทองนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไปเจอกับ นางสำริดเนี่ยฮะ โอ้โห คือวันนี้เนี่ย คุณป้าบอกว่าเสียใจมาก
เลยไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แล้วกันนะคนตายก็คือลูกชายคนก่อเหตุก็คือสามีเนี่ยข้าวของที่บ้านเนี่ย ก็ยังอยู่แบบเนี้ยยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรนะครับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
ส่วนช่วงสายสายเนี่ยพนักงานสอบสวนของสพวิเศษชายชาญวันนี้ก็นำตัวในละมัยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะก็ที่บ้านตัวเองนี่แหละโหก็อายุ๗๑แล้วนะคือลุงแก๗๑แล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมครับจะเดินลงบ้านยังแบบขาแท่งค่ะเนี่ยคือตัวนายละมัยเนี่ยถูกพาไปทำแผนเนี่ยไปชี้จุดเนี่ย
ตั้งแต่จุดที่ทะเลาะกับลูกชาย นี่ฮะ บอกทะเลาะกันเนี่ยตรงเนี้ยนะ จากนั้นก็เดินขึ้นไปบนบ้าน หยิบปืนมาแล้วก็ส่องยิงลูกชาย ตามคำกล่าวอ้างของนายละไมผู้ต้องหานะครับบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับบอกว่าเมื่อวานนี้ เขาเดินลงมาจากบ้านนี่ฮะแล้วก็มานั่งร้อยพวงมาลัยตรงเนี้ย ช่วยภรรยาเนี่ยร้อยพวงมาลัยเพื่อจะเอาไปขายที่ตลาด ส่วนตัวลูกชายคือนายวินัยเนี่ย เขา ค่ะ

ซึ่งมันคือไร่ข้าวโพดของญาติญาติเขา แล้วไปหักข้าวโพด ในไร่ของญาติญาติเอามาต้มกินกับเหล้า นี่ฮะ คือนายละไมบอกว่าในฐานะที่เขาเป็นพ่อเนี่ยเขาก็เข้าไปดูอีก บอกโอ้ยยังไม่ได้นะจะไปหักข้าวโพดเอาของคนอื่นเข้ามาได้ยังไงนะ แล้วอืมก็อ้างว่าลูกชายเนี่ยก็เลยไม่พอใจเถียงกลับมาก็เลยเกิด

เพราะตอนนั้นโมโหมาก เป็นการตั้งใจยิงจะให้ถูกลูกชายด้วย นี่เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับส่วนปืนลูกซองเนี่ยเป็นปืนที่ มีไว้นานแล้วนะครับเพราะที่บ้านเนี่ยมีรถไถนามีทรัพย์สินเยอะก็เลยต้องพกปืนมีปืนเอาไว้เพื่อป้องกันอันตราย นี่ฮะลุงวินัยก็บอกนะครับ แล้วก็ยังบอกว่าการที่ยิงลูกชายเมื่อวานเนี่ยเพราะเหลืออดมานาน อันนี้ลุงวินัยเขาอ้างนะ
ตั้งแต่ไปทำงานฉะเชิงเซาแล้วก็ไปไม่รอดกลับมาอยู่ที่บ้านที่อ่างทองนะตอนกลับมาก็มาเปิดร้านหมูกระทะ พอเจอสถานการณ์โควิดสิบเก้าเข้าไป หมูกระทะก็เจ๊งไปไม่รอดนะ ลูกชายก็เลยมาขออาศัยอยู่ด้วยที่บ้านขนข้าวของอุปกรณ์จากร้านเนี่ยมากองที่บ้านเต็มไปหมด
ลุงละไมก็บอกว่าโอ้โหไม่ไหวบ้านมันรกมากนะมีแต่ของของลูกชายเต็มไปหมดเตือนให้เก็บก็ไม่เก็บนะแถมยังมาด่าเขาแบบเสียหายหายมีครั้งหนึ่งเคยทะเลาะกันถึงขั้นมาพังของที่บ้านด้วย ประตูบ้านเนี่ยยังพังเป็นรูอยู่เลย รวมทั้งตอนที่นายวินัยลูกชายออกไปทำงานรับจ้าง พอทำงานเสร็จตกเย็นกลับมา ดื่มเหล้าทุกที ดื่มเหล้าแล้วเสียงดังลุงก็ทนไม่ไหว คือ
ตัวลุงละมัยบอกว่า ตัวลุงเองเนี่ยยอมรับว่าลุงเองก็เป็นคนดื่มนะแต่ลุงกินยาดอง แล้วกินยาดองทีไรเวลาเมาเนี่ยลุงก็อารมณ์ร้ายพอสมควร แต่เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุยืนยันว่าไม่ได้ดื่มไม่ได้เมาไม่ได้กินยาดอง คือเขายอมรับเลยนะฮะเขาตั้งใจเลยว่าเขาตั้งใจยิงลูกจริง ค่ะ
ตั้งแต่พังประตูเนี่ยสองบานนี่บานใหญ่นี่บานนี่บาน

จะยิงเลย ยิงเชียว ถึงตายเลยไหมพ่อตอนนั้นดิ
ก็ไม่รู้ยิงมันต้องตายครับ

ก็ถือว่า ใครเกิด

แกบอกกับผู้สื่อข่าวของเราอย่างนี้บอก

ไม่ตายจะยิงทำไมโอ้โหท่านผู้ชมฮะ คือถ้าฟังจาก

อย่างคุณป้าสมนึกนะอายุหกสิบสองมีศักดิ์เป็นน้าของผู้ตาย
นะครับก็คือน้องสาวของพ่อ นะป้าสมนึกบอกว่าปกติแล้วพี่ชายเนี่ยคือนายละมัยเนี่ย
ความจริงเขาเป็นคนดีนะ แต่ถ้าได้ดื่มยาดองเมื่อไหร่เนี่ย
นิสัยเปลี่ยนเป็นคนดุร้ายทันทีส่วนตัวของหลานชายคือนายวินัยเนี่ย
ก็เป็นคนดีขยันทำมาหากินและไม่ใช่คนโมโหร้ายด้วย
คือตัวของป้าสมนึกแกบอกว่าแกไม่อยากจะเชื่อคำให้การของนายละมัย
ที่ให้การกับตำรวจนะเหตุการณ์เมื่อวานก็ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน
แต่ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอเดินออกมาดูก็เห็นว่าวินัยหลานชายเนี่ยล้มฟุบอยู่ที่พื้นหลังบ้าน
ซึ่งมันจะเป็นเขตรอยต่อกับบ้านของป้า กับบ้านของน้านะ

พอเข้าไปถามว่าโดนอะไรเกิดอะไรขึ้น
วินัยหลานชายก็ตอบมาว่าบอกว่าพ่อผมเนี่ยยิงผม
น้าช่วยผมด้วยผมเจ็บผมจะทนไม่ไหวแล้ว
จากนั้นก็หมดสติไปแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลกัน
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็เสียชีวิต
ปมเหตุเรื่องที่พ่อบอกว่าลูกชายคือนายวินัยเนี่ย
ชอบไปหักข้าวโพดในไร่ของญาติญาติมากิน
นะก็เลยโมโหไปดุด่าว่าลูกเนี่ย
ตัวของป้าสมนึกยืนยันว่า
ญาติทุกคนที่ทำไร่ข้าวโพดอยู่หลังบ้านเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ยืนยันว่า ญาติทุกคนไม่เคยห่วงนะฮะ
ญาติก็บอกตลอดบอกว่าเออจะกินเมื่อไหร่จะอะไรยังไงก็ไปหักกินได้เลยนะ
แล้วชอบไปว่าลูกว่าลูกเนี่ยไปขโมยข้าวโพดของญาติญาติมากิน
ไอ้หลานมาเล่าให้ฟัง
ว่าพ่อเขาว่าว่าเขาว่าว่าทางลก
บางคนของมาจากที่ทำงานมันก็ของมันก็เยอะ
ว่าแล้วก็เถียงกันเถียงกันไปมาอย่างนี้
แต่พ่อเขาเมาเยอะก็อนุญาตแล้วของน้าเนี่ย
ก็กินกันมันก็มากินข้าวกินอะไรกันก็กินกันอยู่อย่างเงี้ย
เขาจะเป็นคนแบบนั้นแก้เมาอย่างเดียวคือว่าฟิลขาด
ถ้าเยอะแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ถ้าไม่เยอะก็ไม่เป็นไร
เขาจะกินทุกวันแต่แล้วแต่มากน้อย
มีหลานชายของผู้ตายนะครับชื่อนัทธวัฒน์นะครับ
เราได้คุยด้วยนะครับเขาบอกว่า พ่อลูกคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันบ่อยนะ
ส่วนสาเหตุมาจากอะไรเนี่ยญาติญาติก็ไม่ค่อยรู้หรอก
อย่างตัวเขาเนี่ยเขาทำงานอยู่กรุงเทพนะจะกลับมาบ้านที่อ่างทองก็แค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนนิสัยใจคอของนายละมัยที่เป็นพ่อกับนายวินัยลูกชายเนี่ย
ความจริงแล้วก็เป็นคนดียิ้มแย้มนะเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านนะ

ปกติครับ เคยมีพฤติกรรมหรือมีอะไรแบบรุนแรงหรือว่าความโมโหรุนแรงอะไรบ้างไหมครับ มีบ้างครับช่วง ที่แบบกินเหล้าหนัก
น่าจะเรื่องส่วนตัวครับพ่อกับลูก

น่าจะนานแล้วครับ
เพราะว่าผลการตรวจเนี่ย
ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าในร่างกายนะครับ
ญาติก็รับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดเป็ดนะครับ
จะสวดสามคืนด้วยกัน
ชาปนกิจศพวันพระรหัสสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
ส่วนตัวผู้เป็นพ่อคือนายละมัยนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาสองข้อหา

แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
วันนี้ก็ชี้จุดทำแผนเรียบร้อยแล้ว

บอกโอ้โหพ่อลูกกันแท้